ตอนนี้ตำรวจทางด้านของตำรวจปราบปรามยาเสพติดประชุมกันกับ สาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินของเบนซ์เรซซิ่งนะครับ
รวมทั้งจะมีการหารือว่าจะเรียกนักแสดงรวมทั้งบุคคลในวงการต่างๆที่มีการถ่ายรูปคู่กับนายไซสนะมาสอบปากคำเพิ่มเติมหรือไม่ครับ
กองบัญชาการตำรวจปรับรามยาเสพติดสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับรามยาเสพติด
และสำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงินประชุมร่วมกันสามหน่วยงาน
เพื่อพิจารณาและเร่งตรวจสอบคดีที่เกี่ยวเนื่องกับเครือข่ายของนายไซสนะแก้วพิมพานักค้ายาเสพติดรายใหญ่
พลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกล่าวว่า
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินและก็ทรัพย์สินของนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือเบนซ์เรซซิ่ง
ในประเด็นที่ยังมีข้อสงสัยนะครับจากการสอบปากคำนายอัครกิจ
เนื่องจากว่าคำให้การเนี่ยขัดแย้งกับแนวทางของการสืบสวนของตำรวจหลายประเด็น
โดยข้ออ้างเนี่ยเขาอ้างว่าได้ไปขอยืมเงินจากนายบอยหรือว่านายนัทพลนาคคำ
เครือข่ายค้ายาเสพติดของนายไซสนะมาหกล้านบาทไปดาวน์รถลัมโบกินี่
ซึ่งเบื้องต้นก็ทราบข้อมูลว่ารถคันดังกล่าวนั้นซื้อมาจากเต็นท์รถแห่งหนึ่ง
แต่ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ว่าเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันหรือไม่อย่างไร
โดยเตรียมเชิญกรรมการขนส่งทางบกนะครับโดยเตรียมเชิญกรมการขนส่งทางบกมาร่วมพิจารณารายละเอียดของทะเบียนรถของ Lamborghini
ว่ามีการสวมทะเบียนหรือนำมาใช้ในรูปแบบใด
เนื่องจากว่าเจ้าของทะเบียนจริงอาจจะไม่ทราบว่าถูกนำไปใช้ก็ได้นะครับ
ส่วนจะมีการเชิญนักแสดงสาวแพทย์ณปภาตันตระกูลเข้าให้ปากคำกับตำรวจหรือไม่นั้นอยู่ระหว่างการพิจารณา
เช่นเดียวกันกับนักแสดงและบุคคลต่างในวงการไฮโซวงการคนดังนะครับ
ที่ปรากฏว่ามีการไปถ่ายภาพคู่กันกับนายไซสนะแก้วพิมพา
และเครือข่ายนั้นเนี่ยตำรวจก็จะต้องหามรือแล้วก็ตรวจสอบก่อนนะครับว่าควรจะเชิญใครเข้ามาสอบถามบ้าง
หรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งวันนี้คาดว่าจะได้ข้อมูลข้อสรุปแนวทางในการปฏิบัติทั้งหมดครับ